ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังกัน
สินมีค่าของเราเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังถูกไหมคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของการขึ้นลงลิฟต์ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
โดยเฉพาะถ้าเราถืออะไรอยู่ในมือนะคะเป็นของมีค่าแล้วขึ้นลิฟต์ด้วยเนี่ย
ระวังนะคุณผู้ชมมันอาจจะร่วงอาจจะหล่นแล้วเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อ้าวยังไงล่ะคะคุณชนะคุณใบต

ก็จะเอาขึ้นยังไงอะทีนี้

เออมองด้วยความแบบอืม

อันดับแรกนะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริง
ฉันว่าต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าของอาคาร
บอกว่าเราทำของร่วงตกลงไป

ลิฟต์เนี่ยอยู่ชั้นไหนก็ว่าไป
ถ้าอยู่ชั้นสูงหน่อยคุณก็ทำใจไว้เลยว่า
สิ่งของคุณเนี่ยอาจจะไม่เหลือแล้ว ครับ

ตรวจสอบให้ดีเพราะถ้าหากว่ามันตกลงไป
แล้วไปติดขัดกับเครื่องยนต์
จักรกลอะไรของเขาระบบอิเล็กทรอนิกส์เขาเนี่ย
ก็อาจจะเกิดอันตรายมากกว่าเดิมได้

ระมัดระวังก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน

ยิ่งเฉพาะจะเดินก้าวข้ามอะไรต่างแบบนี้ระวัง

รถเมนเรืออะไรด้วยเหมือนกันคุณผู้ชม

กุญแจรถอะตก อ่าตกที่ไหน?

ใจหายแวบเลยอะ

เดี๋ยวค่อยไปตามเอากุญแจสำรองอะไรก็ว่ามา